กับการปรากฏตัวของนางเอกยุค เก้าสิบ พี่นิ้งนิชยานัท
ฟังแบบนี้ไม่คุ้นนิ้งกุลสตรี
นางเอกหน้าหวานที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนี่ยคุณผู้ชมนะ
หลังจากห่างหายไปนานในวงการนี้ถึงสิบแปดปี
แล้วก็ระยะหลังมาอย่างที่รู้กันนะว่าพี่นิ้งป่วยนะคุณผู้ชม
น่าจะได้ติดตามเรื่องราวชีวิตของพี่นิ้งผ่านสื่อกันมาอยู่บ้างนะ
มรสุมชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน
กับอาการป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง
ไม่สามารถสร้างเกร็ดเลือดมานานกว่าสองปีคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้พี่นิ้งสดใสทีเดียวเลยค่ะ
เดินทางมาร่วมงานเปิดตลาดนัดของเหล่าสจวดแล้วก็แอร์โฮสเตจค่ะ
พร้อมกับถือโอกาสให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกองทัพนักข่าวมานานเกือบสิบแปดปีเลยคุณดูสิ

นิ้งบอกว่านานเจอสื่อแบบนี้ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าหายไปจากบรรยากาศแบบนี้นานพอสมควรเลย
แล้วพอกลับมาเจอนักข่าวก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่า
แล้วก็เห็นได้เลยนะคะว่าร่างกายของพี่นิ้งเนี่ยอาจจะดูซูบไปหน่อย
เพราะว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยน้ำหนักหายไปเกือบยี่สิบกิโลคุณผู้ชม
แต่ว่าผิวพันธุ์แล้วก็สีหน้าสีตาของพี่ดิ้งดูสดใสขึ้นมากจริงค่ะ
นิ้งบอกว่าตลอดเวลาที่รักษาตัวนี้นะคะ

ต้องเปลี่ยนยาที่รักษาหลังจากที่รักษาได้แรกปุ๊บแพ้ยา

ซึ่งตัวพี่นิ้งเองก็ขอขอบคุณทีมแพทย์ที่หาวิธีรักษา
จนทำให้อาการของพี่นิ้งดีขึ้น
และที่สำคัญคือกำลังใจจากสามีแล้วก็ตัวเองค่ะ
กัดฟันสู้จนกลับมายิ้มกันได้อีกครั้งค่ะ
ช่วงแรกห้าวันแรกบอกได้เลยนะคะว่า
ไม่ตื่นก็คือหลับแล้วก็ถ่าย
แล้วก็ซักชั่นเลือดออกทางจมูกแล้วก็ถ่าย ตลอดเป็นเลือดนะคะ

วันที่สี่คุณหมอก็บอกกับสามีว่าให้ทำใจว่า ไม่ไม่ไม่รอดนะคะก็แต่
ก็เหมือนกับโชคดี

ทำให้กระเพาะอาหารกับทางเดินอาหารฉีก

พอไม่หยุดเสร็จก็กลายเป็นว่า

แต่โชคดีก็ได้ตื่นขึ้นมา
อยากบอกทุกคนนะคะว่า

ก็คือ พี่น้องนักข่าวทุกคน

มันเกินคำพูดคำว่าขอบคุณจากใจเลยนะคะ

ว่าไม่มีใครลืมพี่นิ้งแน่นอนนะ
ในความสวยความน่ารักแล้วก็ฝีมือการแสดงของพี่นิ้ง
ทุกคนยังคงคิดถึงพี่นิ้งอยู่ตลอดนะคะ
สำหรับแฟนที่ลุ้นผลงานในวงการบันเทิง
ดิ้งบอกว่าตอนนี้ก็มีรายการติดต่อเข้ามาบ้าง
แต่ก็คงจะเลือกไปออกตามความเหมาะสมนะคะ
แต่งานที่คาดว่าจะมีให้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ
ก็คือการทำรายการเกี่ยวกับธรรมะ
พร้อมหยิบยกประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาเล่า
เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ป่วยที่พบเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก

เป็นกำลังใจให้กับพี่นิ้งแล้วก็คุณสามีด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่แบบมอบให้กันและกัน

เขาบอกว่าคนป่วยเนี่ยนะสิ่งสำคัญไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารหรืออะไรเลย
แต่คือกำลังใจกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดจริงนะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่นิ้งกันด้วยนะคะ